อีกหนึ่งเรื่องนี่ก็เข้าบ้านไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นคนนะคะ ครับ
สามีทะเลาะกับภรรยาแล้วภรรยาเปลี่ยนกุญแจบ้านเข้าบ้านไม่ได้อารวาสเลยค่ะ
ไล่ทุบตั้งแต่รั้วบ้านยันห้องน้ำในบ้านนะคะ

มันทำอย่างนี้ก่อน

ปล่อยมัน กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับมึง แล้วมึงมากระแทกกูมึงมาปากกูมึงถีบกูไอ้ มึงถีบแล้วหัวกูจะกระแทกเองเหรอ มึงทำอะไร ทำร้ายแม่ ทำร้ายไม่ได้

จากทุบบ้านลามไปทุบเมีย

ที่เราขึ้นเป็นแคปชั่นสีเขียว

ค่ะ ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ

กระจกกระจกแตกไปหมด รั้วบ้านก็พังหน้าต่างก็พังค่ะ

กับสามีก็คือในต้นเนี่ยอยู่กินกันเป็นผัวเมียมายี่สิบปีแล้ว
แต่เพิ่งจดทะเบียนกันทะเบียนสมรสเนี่ยสิบปีที่ผ่านมา
มีลูกด้วยกันสองคนเก้าขวบกับสิบเจ็ดปี
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเรื่องเอกสารหย่าร้าง
คือเธอเนี่ยยื่นขอเรื่องหย่าตั้งแต่สิงหาคมแล้ว

ชอบทำร้ายร่างกายเธอบ่อยครั้งจนเธอบอกทนไม่ไหวแล้ว
สิงหาคมเธอบอกว่าในต้นสามีเอาปืนมาขู่

เธอเลยชวนลูกเนี่ยหอบเสื้อพ่งเสื้อผ้าหนีออกจากบ้านเลย
แล้วก็ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจนครบานท่าข้าม
ตำรวจบอกว่าไม่รับแจ้งความ

ก็เลยพาลูกไปอยู่บ้านญาติที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ

แต่ยังคงส่งข้อความมาข่มขู่เรื่อย
วันเกิดเหตุเมื่อเช้านี้ในต้นพยายามจะเข้ามาในบ้าน
แต่ว่าเธอเนี่ยเปลี่ยนกุญแจบ้านแล้ว
ต้นก็ตะโกนเรียกบอกเอ้ยเข้าบ้านไม่ได้

ภาพที่เห็นก็นี่เลยค่ะตามที่เธอถ่ายคลิปนั่นแหละ
เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ายังไงก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้ว

อันไหนที่เขาซื้อเขาสร้างเขาจะทำลายให้หมด
แล้วพอทำลายบ้านเสร็จก็มาทำร้ายร่างกายเธอต่อ
เธอบอกว่าเธอโดนบีบหน้าอกโดนบิดที่คาง
แล้วก็ถ้าเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้เหมือนกระโดดเอาไหล่กระแทกด้วย
บอกไม่รู้จะกลับมาคืนดีกันยังไง
เอาเป็นว่าขอให้เลิกแล้วต่อกันด้วยดีละกัน
พอดิฉันมาถึงเนี่ยก็คือเขาทุบไปแล้ว
เราจะเอากุญแจมาแล้วแต่มาไม่ทัน
เราก็เลยถามไปว่าคุณจะมาทำอะไร

เขาก็ถามว่าทำอะไรเหรอ

ดิฉันก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วลูกจะอยู่ยังไง
ก่อนหน้านี้ดิฉันไม่เคยทำอะไรกับคุณ

รับไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาไปเที่ยวผู้หญิงค่ะ

แล้วก็สูบบุหรี่ในสิ่งที่เราไม่ชอบเลย

แล้วก็อาจจะนะอาจจะมีเรื่องยาเสพติดด้วย

อย่ามาทำแบบนี้เลยลูกก็ยังเล็กอยู่

ไม่มาทำอะไรก็ไม่ว่าอะไรหรอก

ก็ให้เขาเดี๋ยวเขาใช้กันเอง
ก็อย่ามาทำร้ายกันอีกเลย

แล้วมาทะเลาะเบาะแว้งทำร้ายกันแบบนี้
ด้านพี่ชายของนางสาวนพักฝ่ายภรรยาก็บอกนะคะว่า

หลังต้นพฤติกรรมแปลกไปนะ
หลายปีก่อนเขาไปตั้งเหมือนเป็นสำนัก

ต้นดูดวงอุ้ยมีลูกศิษย์ลูกหาเชื่อถือเพียบเลย

วัยสี่สิบปีคนนึงมาติดพันธุ์ครับ
ถึงขั้นซื้อรถแล้วก็เอาเงินให้ต้นใช้

แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็แย่ลงในช่วงสอง

แต่ครั้งนี้ไม่ยุ่งไม่ได้แล้ว
เอาเป็นว่าต้นถ้ายังนับถือพี่เป็นพี่ก็มารับผิดชอบสิ่งที่ทำซะนะแต่ยังไง
ครอบครัวดูขนาดนี้แล้วไม่อยากที่จะให้อภัยแล้วอะ
อย่างเงี้ยครับเป็นสำนักเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็มีปัญหากับกับน้อง
ก็คือว่าคนที่มาก็คือเหมือนเขาก็เอาไปทำแฟนทำเมียอะไรอย่างนี้
ประมาณเนี้ยครับผมไม่ได้ผมไม่ได้นึกคิดแค้นใครก็คือผมอยากให้
คือมันจบจบด้วยดีคือแต่คือถ้ามาทำบ้านทำกับน้องอย่างเงี้
มันก็ไม่ไหวครับพี่มันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
ก็คือก็ให้เป็นไปตามกฎหมายที่เขาทำไว้ ก็ ก็ไม่รับอะครับ
เพราะว่าเขาเคยขอโทษหลายครั้งแล้ว คืออย่างที่บอกว่าเขาตั้งใจว่าจะ
หย่ากันมาสองสามีภรรยาคู่นี้นพักกับต้นเนี่ยเขาตั้งใจจะหย่ากันมา
แต่สิงหาแล้วแล้วเขามีข้อตกลงกันด้วยนะคะครับว่าลูกทั้งสองเนี่ย
ต้องอยู่กับฝ่ายแม่ค่าอุปการะเลี้ยงดูเนี่ย
พ่อต้องจ่ายสามหมื่นบาทต่อเดือนทุกเดือนจนกว่าลูกสองคนจะจบ
มหาวิทยาลัยครับทรัพย์สินบ้านโรงจอดรถเครื่องซักผ้าอะไรต่าง
นานาเนี่ยเป็นของเมียทั้งหมดแต่ว่ารถยนต์เนี่ยยกให้
ยกให้ต้นไป หนี้สินที่ดินต้องจ่ายกันคนละครึ่ง ครับ
ก็คือคนละเจ็ดพันห้าร้อยบาททุกเดือนแบบไม่มีข้อยกเว้น
แม้แต่กรณีใดและสิ่งสำคัญคือห้ามต้นมาวุ่นวาย
ก่อความรำคาญระรานราวีข่มขู่ทำร้ายจิตใจอะไรฝั่งนี้โดยเด็ดขาด
และที่สำคัญเมื่อตกลงเซ็นหย่าแล้วต้นต้องออกจากบ้านทันที
ครับ อ่า อันนี้ล่าสุดเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ อืม
ก็ยอมรับแหละว่าวันนั้นเนี่ยก่อเหตุจริงใช้ค้อนทุบบ้านที่สร้างมากับมือ
ครับแล้วก็ ภรรยาของเขาก็พยายามบีบคันให้ตัวเองเนี่ยเลิกอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาตามที่ถูกกล่าวหานะครับ
รักและเทิดทูลภรรยามากจนกระทั่งระยะหลังภรรยาเนี่ยเหินห่างไป
พยายามจะขอเลิกก็เลยทำใจไม่ได้
กันยายนที่ผ่านมาภรรยาไปแจ้งความดำเนินคดี
ที่เขาเนี่ยใช้ปืนไปขู่ทำร้ายจนกระทั่งยี่สิบแปดตุลาคือเมื่อวานนี้
จึงตัดสินใจกลับไปบ้านที่ราชบุรีตอนนี้ก็อยู่ราชบุรีนะฮะ ค่ะ
แล้วรุ่งเช้ายี่สิบเก้าตุลาคือวันนี้ก็ขออนุญาตแม่มากรุงเทพ
ตั้งใจมาง้อภรรยาแต่สุดท้ายเขาบอก
เขามาเห็นภาพบาดตาเลยบันดาลโทษะซึ่งก็ไม่รู้คืออะไร
นะฮะ ค่ะ เขาเขาพูดไม่ทั้งหมด คุณอยากรู้ไหมเขาขอเงื่อนไขในการหย่าเดือนละเท่าไหร่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท และเขาสมควรเรียกผมไหม ผมไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าแต่ผมไม่มีปัญญา ผมถึงไม่ยอมเซ็นหย่า ถ้าผมเซ็นหย่าเท่ากับผมตกลงตามเงื่อนไขไหมครับ ค่ะ อืม
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะตอนเนี้ยใครจะว่าผมยังไงอะ
ผมบอกเลยนะ ไม่สำคัญ
แต่สิ่งที่พวกคุณกำลังว่าอยู่มันกำลังทำร้ายจิตใจลูกผม